เรื่องของโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปหนึ่งออกมา

วิ่งไปชนกำแพงโรงเรียนในจังหวัดร้อยเอ็ด

ถอยหลังอีกทีหนึ่งด้วยความเร็วคล้ายกับมีการเหยียบคันเร่งค้างอยู่จนนักเรียนที่อยู่ใกล้เนี่ย

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันก่อนค่ะ
นักเรียนก็เอ๊ะงงเอ๊ะยังไงนะ
แล้วเข้ามาแล้วชนกำแพงเอาแล้วถอยออกไป
เอ๊ะแล้วยังไงนะคะอันนี้เป็นคลิปหนึ่งนะคะ
ที่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดอยู่แถวหน้าโรงเรียนเนี่ยนะคะ

เพจนี้มีชื่อว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
แชร์คลิปรถเก๋งสีขาวคันนี้

แล้วหลังจากนั้นก็ถอยหลังออกไปด้วยความรวดเร็ว
และระบุว่าเกิดจากเกียร์ค้างนักเรียน
ซึ่งอยู่ใกล้กระโดดหนีเพราะกลัวถูกชน

เกิดขึ้นที่ด้านหน้าโรงเรียนวัดเวลุวันอำเภอเมืองจังหวัดร้อย
ในคลิปจะเห็นรถเก๋งคันดังกล่าว
พุ่งชนกำแพงสองครั้งไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะสองครั้ง

ส่วนรอบเด็กนักเรียนเขาเพิ่งเลิกเรียนไง

ด้านข้างนั้นเป็นรถเข็นขายของกินขายของเล่นอยู่นะคะ
เขาก็อยู่บริเวณนั้นจำนวนมาก
กระโดดหนีด้วยความตกใจด้วยความกลัว
แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ

ก็บอกว่าเอ๊ะเกียร์ค้างหรือเปล่าบางคนก็ตั้งคำถามแบบนี้หรือคำถามถ้าเกียร์ค้าง

ทีวีติดต่อไปเลยค่ะติดต่อไปที่นายวรพลสิงห์เขียวพงศ์
เป็นกูรูเรื่องรถและนักจัดรายการวิทยุมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถ
เปิดเผยว่ากรณีนี้มีการโปรยคำว่าเกิดจากเกียร์ค้าง
มาดูกรณีเกียร์ค้างก่อนนะคะซึ่งเป็นคำถาม
หรือว่าเป็นคำที่ในโลกโซเชียลเขาบอกเล่า
คำนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านรถบอกไม่น่าจะถูกต้อง
เป็นเพียงการทำให้เกิดความตื่นตกใจเท่านั้น
ฉะนั้นต้องมีการกรองก่อนแชร์
ถ้าใครคิดจะพูดคำว่าเกียร์ค้างและแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ

ดูจากกรณีนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่เกี่ยวกับเกียร์ค้างเพราะรถยังเดินหน้าถอยหลังได้
เป็นไปได้ว่าเกิดจากตัวผู้ขับเอง

ที่มีการสับสนระหว่างคันเร่งกับเบรก
ยืนยันว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าไม่เกี่ยว
อยู่ที่สติของคนขับเท่านั้น

ขับรถต้องมีสติต้องไม่ประมาทและตั้งใจขับ
แนะวิธีหากเจอเหตุการณ์กรณีคันเร่งค้าง
สิ่งแรกให้ปลดเป็นเกียร์ว่างก่อน

พยายามปลดให้มันมาเป็นเอ็นให้ได้เลย
จากนั้นทำการเบรกแล้วก็จอด

ถ้าเป็นเกียร์ค้างทำเป็นเกียร์ว่างให้ได้

เด็กนักเรียนแบบ โอ้เยอะมาก เต็มเลยอะ
สมมุติว่าจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ ค่ะ